เพิ่งจะออกมาเคลียร์ข่าวกับหมวยลี่ว่าเป็นพี่น้องกัน
สำหรับเรื่องแชทหลุดที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชม

มันแชทจริงหรือแชทปลอมกันแน่
ยังไม่พอคุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะ
ยังมีเพจปลอมออกมาปล่อยข่าวว่าติดโรคร้ายตอกย้ำเข้าไปอีก
อันนี้แรงมากเลยนะโอ้ยเมาแรง

เคลียร์ทุกประเด็นข่าวเช้าอีกอีกรอบนึงค่ะรวบตึงทุกประเด็น

เรื่องภาพหรือเรื่องอะไรต่าง
ก็มันก็ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ
ผมไม่เคยมีจิตใจที่จะทำร้ายใครเลย
ผมมีแต่ความไว้ใจให้ใจแล้วก็ ไม่ไม่เคยมีในหัวใจผม

ทุกคนก็ต้องแบบมีอะไรที่เป็นส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวก็คงไม่มีใครอยากให้ให้ประชาชนรู้อะเนาะ ก็เป็น
แต่ว่าอะไรจะเกิดเราก็ต้องยอมรับมันครับ
เรื่องฟ้องไม่ฟ้องเนี่ย ไม่รู้จริงอนาคต
แต่ในใจผมเลยนะผมไม่อยากผมไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น
ผมอยากให้แบบว่า คนเราเกิดมามันก็มีความทุกข์กันทั้งนั้น

คืออยากให้ทุกอย่างมันจบแล้วผ่านไป
ผมก็ใช้ธรรมะแหละครับสอนตัวเองให้ให้มันเดินผ่านไปได้
เพราะว่าสิ่งหนึ่งคือเราก็รู้ใจว่าเราทำอะไร
ทำดีทำชั่วแค่ไหนอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ
ผมก็พยายามที่จะเดินผ่านมันไปด้วยสติให้ได้
มันไม่จริงอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้สนใจข่าวแบบนี้ครับ
ไม่ได้สนใจข่าวแบบนี้ก็เลยไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
แบบนี้เขาเรียกว่าธรรมะชนะทุกสิ่งว่าไหมคุณ

อันนี้ถือว่าเป็นหลักความคิดที่ดีนะคือใช้
ธรรมะเนี่ยทำให้ตัวเองมีสติแล้วก็ผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปได้

อย่างเพจปลอมที่กุข่าวว่าโป๊ปติดโรคร้ายอะไรแบบนี้
อันนี้ให้หยุดซะนะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเนี่ย
โกรธขึ้นมาแล้วก็จะเอาเรื่องจริงเนี่ย

นี่ก็ใช้ธรรมะนี่ก็ใช้ธรรมะเข้าข่มเหมือนกันอะไรรู้ไหม

พยายามแบบหยุดสไลด์มือกันนะคะคุณผู้ชม
มันก็ยากนิดนึงนะพอมันเป็นข่าวของพี่โป๊ปเนี่ย

แต่ตอนนี้เจ้าตัวออกมาเคลียร์ทุกอย่างแล้ว

ส่วนเพจปลอมที่กุข่าวว่าเจ้าตัวเป็นโรคร้าย